เอาล่ะช่วงนี้ไปเที่ยวกันแล้วกับเจ้าช้างอินดี้

ไปค่ะไปที่นครราชศรีมา
ที่นี่เนี่ยเขามีหอระคังแปลกคุณผู้ชม
รูปร่างหน้าตารูปทรงเนี่ยคล้ายกับเสาชิงช้า
เออแต่ว่าเป็นการสร้างขึ้นมานะคะ
ด้วยการใช้ศิลปะผสมกันหลายชาติ

โอ้โหนี่ตั้งตรงานสูงมากเลยนะ
คุ้นเคยกับเสาชิงช้าที่กรุงเทพมหานครใช่ไหมคะ

แต่นี่คือหอระคังวัดยองแยงตำบลหนองระเวียง
อำเภอเมืองโคราชหรือนครราชศรีมานี่แหละ
ลักษณะก็ดูสิคะคล้ายกับเสาชิงช้า

ตรงกลางนี่มีระคังห้อยอยู่นะคะ
สามารถเดินขึ้นไปตีได้

แต่ว่าลวดลายตามเสารวมทั้งรูปแบบที่ทำเนี่ย

พระครูพัฒนากิจจานุรักษ์เจ้าอาวาสวัดยองแยง

เป็นแนวคิดของเจ้าอาวาสรูปเก่าค่ะ
เชื่อว่าต้องการสร้างให้โดดเด่น
เพื่อให้พุทธศาสนิกชนสนใจ
อยากมาทำบุญอยากมาเข้าวัดฟังธรรมค่ะ
ต่อมาการเวลาก็ ทำให้ เกิดสภาพสุดโทรม สร้างแล้วครับ
ทำให้ตอนนี้มีสีสันสวยงามมากขึ้นนะคะ
พระครูพัฒนะบอกด้วยว่าที่สำคัญ
ถือว่าเป็นการทำให้เกิดลักษณะที่ไม่เหมือนใคร

ก็คือมีสองเสาเหมือนเสาชิงช้า
ลวดลายรูปแบบศิลปะผสมผสานกัน

มันมีความมีเป็นมาเป็นไปยังไงครับขนม
ท่านก็จะทำหลวงพ่อก็ทำไม่เหมือนใคร
แล้วก็ไม่มีใครมันมีหนึ่งเดียวเท่านั้น

ด้านบนเป็นอะไรบนสุดเป็นอะไรครับท่านผู้
สุดเป็นอินเดียเป็นแขก
หลวงพ่อหลวงพ่อองค์ที่สร้างท่านไปอินเดียมา

สำหรับลวดลายของหอระคังนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลวดลายไทยคุณผู้ชม
แต่หัวเสาสังเกตดีจะมีรูปแบบของอินเดีย
มีหัวมังกรของจีนมีหงของไทยร่วมอยู่ด้วยนะคะ
ก็เลยถือว่าเป็นการผสมผสานทางวัฒนธรรมที่แปลกตา
ฐานของหอระคังก็ยังใช้ประโยชน์ได้นะคุณ
ก็คือสามารถเก็บอัฐิของผู้ที่เสียชีวิตได้ด้วย

สำหรับวัดแห่งนี้คือวัดหย่องแยงเนี่ยมีชื่อเสียงเรื่องการต่อต้านยาเสพติด
มีศูนย์อบรมพัฒนาคุณธรรมและป้องกันยาเสพติด
รวมถึงเป็นศูนย์สงเคราะห์ฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดด้วย
ก็เป็นเอกลักษณ์ของวัดแห่งนี้
การผสมผสานวัฒนธรรมของหลายชาติได้อย่างลงตัวเลยทีเดียว